เออ ไม่วันนี้แขกผู้ใหญ่ไม่อยู่
สวัสดี

แยะพูดเป็นแต่ไม่รู้จะทำเป็นหรือเปล่า

เรามาทำยังไงโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
สวัสดีคร บ เยอะ สวัสดีครับ เยั อะมาก

สวัสดีอาจารย์เสรีผ่าแล้ว
วันนี้อาจารย์เสรีกับพี่ม้าไปพี่ม้าไปสเปนอาจารย์เสรีไปอเมริกา
แต่งตัวเยอะมากแต่งตัวเยอะมากคุณออนภาไม่ทราบว่า
Tie-in นางเป็นเน็ตไอดอล อืม อยากจะให้ลืมไปซะ บ้าง พี่ม้าไปไป

เที่ยวสงการไปหลายวันเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาเจอกัน

ไปกันหมดพี่จอมเทียต้องเทียเตอร์ไปหมดเลย ไปหมดไปหมด

ไปอเมริกากับสามีสามีบอกบอกว่า

อาจารย์มีอยู่คนเดียวหกสิบปีแล้วคู่นี้
อะไรหกสิบปีอาจารย์อายุเท่าไหร่ทำไมมีสามีหกสิบปี

คนที่อ่านข่าวทำพิธีกรกับเขาหรือเปล่า
แต่วันนี้ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับอาจารย์พจน์หน่อย

ของรายการมาขออาศัยอยู่ด้วยนะ
ขออาศัยมาแยกแยะแคะคิด
ดีแล้วล่ะสองคนไม่อยู่ฉันจะได้พูดบ้าง

ตุ๊กกี้คุณเป็นคนเอาเข้ามาเล่นหนังเรื่องแรกป่ะ

เลยเนาะตั้งหลายหลาย ใช่เขาเขาเป็นเสื้อผ้าอยู่ที่
ตัวตุ๊กกี้ ไม่ได้มี ข่าวแต่สามีเขา บริษัทอะไร

นี่แล้ววันนี้คุณดี้นิติพงศ์หอนาคเขาเขียนข้อความ
อย่าไปรังแก่เด็กคุณชอบไปรังแก่เด็ก

คุณ เป็นผู้ชาย คุณ เงียบคุณเป็นเกย์ บอกว่ายังไงก็ ขอ โอกาส

มีสิทธิ์พูดคำว่าอีบ้าเขา โอ้ยตายแล้ว กรีดทำไมกรีดทำไม อาจารย์เสรีอยู่พี่ม้าอยู่ฉันได้ได้พูดบ้าง อาเชิญ
สองคนนี้มาแล้วแบบโอ้ฉันหมองเลย เราจะส่งเสริมให้พูดเรื่องของคุณ ยังไง

ไม่น้องจียอนเดี๋ยวน้องจียอนเขาจะมาขอโทษ
เขาโทรศัพท์มาแล้วว่าเขาจะมาขอโทษเอ่อ

เพราะว่าจริงเลิกโกรธน้องมาตั้งนานแล้ว

ไม่ใช่ว่าอยากจะมาก็มาไม่อยากจะมาก็ไม่มา

ดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่เป็ด พูดเหมือนพี่เป็ดเป๊ะเลย

ไม่ได้ก๊อปอะไรมดดำหน้าเป็นอะไร

ประสบการณ์แปลกในการนั่งรถทัวร์คุณเคยเจออะไรบ้าง
แต่เรานั่งสมัยที่ยังไม่หรูหลา

วันนี้รายการคุณชูวิทย์เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการ

เมื่อสงกรานต์เมื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สิบ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว ประมาณนี้แหละประมาณ สิบ ปีขึ้นไปเอาให้แน่ อย่าบอกเอาให้แน่

นั่งรถทัวร์ตั้งแต่เย็น

ไม่ได้ฟัง โดนเขาแล้ว เอ๊ะมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย

ใครบอกพี่เมียวบอกลืมเรื่องป้ามาคือป้ามาคงอยากลืมอะค่ะ

ไปขึ้นรถตามช่วงเทศกาลเนี่ยไปขึ้นรถทัวร์
รถก็ให้บริการก็ไม่อาจเพียงพอก็เลย

ไม่ได้เจอเล็ก อยู่ในกล่องข้าวด้วยใช่ไหม แล้วก็ไอ้กล่อง ฝูงแมลงสาบ ใช่

เค้กก้อนหนึ่ง แจกแจก เขาก็แจกอย่างนี้เหรอแองจี้ยังไง
แจก เธอไม่เคยขึ้นรถทัวร์
เคยเคย สมมติเราขึ้นรถไปแล้วเนี่ยเขาจะถามก่อนชาร้อนไหมคะ

วันนี้ สวัสดี สวัสดี เขาเรียกตัวเองว่าโฮสเตส
มดดำทัวร์ขอแนะนำท่านไปสู่จังหวัดเชียงใหม่

หลับแล้วตอนไปญี่ปุ่นเกาหลีก็ปลุกกูอยู่นั่นแหละไม่ได้นอนเลยหกชั่วโมง
หลังจากนั้นก็แบบผู้โดยสาร ใช้บริการ รถทัวร์ปรับอากาศ ต่อต่อต่อ
แชร์ ภาพฝูงแมลงสาบบนรถทัวร์ที่โดยสารแต่ภายหลัง ฉันดีใจจังเลยอะ

ไม่เหมือนรายการช่องแปดเธอนั่งส่องกระจกทั้งวัน

หมายถึงว่ามันอยู่ในกล่องเลยอะเหรอคุณ ไม่มันอยู่ตามรถเลยตามซอกตามหลืบตามอะไรอย่างนี้ไง
บางทีบางรถบางคันมีหนูนะเธอ

คนเราบางทีชอบทิ้งขยะบนรถแล้วมันไม่ได้คลีนอัพ

ล่าสุดบริษัทขนส่งได้เรียกบริษัท

โอ้โหหมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียว
ก็เหมือนกับไอ้ตรงค่าปรับเราพูดไม่ได้หรอก

ไปเสียแค่ห้าร้อย เมื่อก่อนห้าร้อยนะพี่พศเนาะ ห้าร้อยเหรอ
เมื่อก่อนสองร้อยเองฉันตบชาวบ้านมา
ขึ้นโรงพักเลยนะ ซักถามตั้งนาน เอามาสองร้อย จบ จริง เดี๋ยวนี้เขาขึ้นแล้วจ้ะ สองร้อยอ๋อผิดใช่ไหม อ๋อจบแล้ว อะนี่หนึ่งพัน
ใส่ดรมาตินด้วยนะตอนนั้นกระโดดกระโดดถีบสุดฤทธิ์
แล้วเต้นแรปไหม เต้นแรปเนาะ คุ้มสุด
ไม่เต้นแบบมึนอยู่ตอนนั้นแฮงอยู่
เอาเชิญหนึ่งพันบาทเขาปรับหนึ่งพันบาทแล้ว
บาท แล้วก็พร้อมกับเผยสาเหตุที่ว่าผู้ประกอบการว่าได้รับนำรถทัวร์คันดังกล่าว
ออกจากอู่ซ่อมมาวิ่งเสริมโดยไม่ได้ตรวจ สอบอ๋อ
คือรถคันนี้เอามาจากศูนย์ใช่แล้วนะฮะ
ส่วนที่ควบคุมรถเช่นเบรกล้อเนี่ยเขาตรวจหมด
แต่ไม่ได้ตรวจภายในว่ามันมีแมลงสาปอาศัยอยู่

บอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนแมงสาบอาจจะไต่ตามพื้นดินไปหลบร้อนอยู่บนรถ
ไม่จริงอะแมงสาบมันไปกินอาหารอยู่บนรถ ใช่
บ้าหรือแมลงสาบที่ไหนกว่าจะไปไต่ขึ้นมาประมาณเจ็ดวัน
กว่าจะไต่ถึงเบาะอะจากดิน แต่
จริงนะ จริง เพราะแมลงสาบมันตัวเล็กไง
เรื่องคุณภาพชีวิตนี่คืออะไรรู้ไหมพี่
ถ้าปีหน้าจะเห็นสายการบินใหม่ๆเข้ามาอีกเต็มเลยเพราะ
ยังคุยกับเขาแล้วยังไม่ได้เจอเจอเจ๊เกียว

รสเขาบอกแล้วเขาอยากจะแต่งตัวชุดขาวเหมือนเจ้าแม่กวนอิ่ม คุณคุณทำนะ

ใช่ของเจ๊เกียวนะ อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวเจ๊เกียวมาตีปาก สะอาด
เจ๊เกียวเนี่ย แล้วเจ๊เกียว ฉันเคยติดต่อเจ๊เกียวมาเล่นหนัง

เพชรเจ๊เกียวเม็ดใหญ่ เธอกินต่อไป

คือคนพยายามจะเดินทางกลับบ้านให้เร็วที่สุด อืม
อย่างที่เราพูดกันว่ารถน่ะมันติดตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะ
แต่การทำความสะอาดไม่ได้เหลือบากกว่าแรงนะ เดี๋ยวแมลงสาบหาย

เพราะฉะนั้นเนี่ยรถ ตีไป เข้าปุ๊บอะถึงที่พัก คนขับไม่ได้ พักเลยนะ เธอ

ถึงที่จุดหมายปุ๊บก็ต้องตีของ
แต่ไอ้คันนี้นี่เอาไปจอดซ่อม

แต่การทำความสะอาดรถมันก็คือฉีดไอน้ำอะไรก็ไม่รู้ว่ามันทำได้

ก็เอาง่ายว่าบางทีมันอาจจะแบบว่าไม่ทั่วถึง
ด้วยความที่หนึ่งทำรอบลบให้เยอะที่สุด
สองพยายามทำความสะอาดอะไรก็ได้ให้มันดีที่สุด

มันจะไปกลัวอะไร

หอบเขาไม่กลัวเหรอ ตอนผู้ชายไปบ้านเก็บสมบัติหมดเลยนะซ่อน กลัวที่ไหนมดดำ

เอาเพชรถอดซ่อนไว้จนลืมตื่นเช้าว่าเพชรกูหายเพชรกูห

เหมือนช่างแต่งหน้าไม่ใช่ไว้ใต้หมอน

แล้วอยู่ดีไอโฟนลื่นว่าอุ๊ยตายแล้วกลัวเด็กปาดคอมาก
พอเห็นไอโฟนรุ่นใหม่เนาะช่วงนั้นนะ
สรุปแล้วก็ชนผู้ขับรถก็ดูแลรถกันให้สะอาดสะอาดหน่อย

สงสารคนที่ขึ้นรถนะบางทีมันมีเชื้อโรคนะแมลงสาบนะติด

ตามขามันเนี่ยกับความที่มันไปตามที่สกปรกมาแล้วมันก็มาที่ที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่ง
แล้วขึ้นไหมอะ ไม่ก็ยังขึ้นรถทัวร์กันอยู่

เครื่องบินดอนเมืองตอนเช้า
ยิ่งกว่าบขศ ตีสี่นี่ไม่มีที่จอดรถแล้ว แน่น มาก แต่ก็ไม่ได้ถูกๆนะถูก
Low cost นี่ก็ยังสองสาม คุณต้องรู้จักจองล่วงหน้า คุณไปจองแบบว่าช่วงก่อน
ในฐานะตัวเองเป็นคนที่ใช้เครื่องบิน low cost บ่อย คุณจะต้องคุณคุณพจน์อานนท์
คุณใช้ฟรีไม่ใช่เหรอคะ แอร์รถเครื่องบินสีแดงอะค่ะใช้ฟรีไม่ใช่เหรอคะ ไว้

ใช้ฟรีประจำไปอยู่นั่นแหละพม่าน่ะ
ช่วงหน้ารู้เรื่องคุณหมอที่นอนที่นอนสลบไปเลยแล้วก็คุณพ่อขอขายบ้านเพื่อมารักษาไหมฮะ
พ่อมีศักดิ์ศรี มากที่ไปเกาหลีเหรอเดี๋ยว

ไม่ใช่ คุณ หมอคนนี้ พ่อลูกไม่สบาย อุ้ยตายข่าวมัน เยอะฉันงง

คนนี้ไม่เกี่ยวกับไปเกาหลีอันนี้อุบัติเหตุเดี๋ยวมาคุยกัน

คุณยังจะเต้นทำไม อ๋อคุณ เต้น อืม อืม ชื่อเขาชื่อ ฉันเด็กสุดฉันก็ เต้นเต้นไปฉัน เด็กสุดอ่า เขาชื่อ คุณหมอไผ่นะฮะ แพทย์หญิงชนกสุดาเนี่ย
เป็นหมอที่โรงพยาบาลลำพูนประสบอุบัติเหตุ
จากกรณีที่รถทัวร์ของคุณหมอเนี่ยขับไปชนกับเอ้ยคุณหมอขับรถเก๋งไปชนกับรถทัวร์ อืม
เรื่องแรกมาผสมกับเรื่องสองนะ เออไม่ฟื้นเลย
ไม่ฟื้นเลยแล้วคุณพ่อก็รอปฏิหาร
ซึ่งค่ารักษาพยาบาลก็หมดลงไปคุณพ่อจึงประกาศขายบ้าน
ซึ่งตอนนี้มีผู้ซื้อแล้วนะฮะบ้านของคุณพ่ออยู่ที่คลองสามวา
คนที่เปิดเผยคือพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพร
คณะเจริญเป็นรองเลขาธิการแพทยสภา
โพสต์เฟซบุ๊คว่าบ้านหมอไผ่ขายได้แล้ว
ผู้ขอซื้อเนี่ยขอซื้อโดยไม่คำนึงถึงสภาพบ้าน
ไม่ตรวจดูไม่อะไรเลยนัดแล้วขอโอนอาทิตย์หน้าเลย

คุณพ่อของหมอไผ่โทรมาแจ้งและขอบคุณทุกคนที่ต้องการบริจาคให้
แต่ว่าอาการติดเชื้อดีขึ้นลดการ

คือต้องใช้เครื่องหมดทุกอย่างเลยคุณพ่อก็เลยมีหวัง
แล้วก็สมองเนี่ยก็รอให้ฟื้นขึ้นมาได้
ส่วนอาจารย์มหาลัยเชียงใหม่พี่เป็นเพื่อนๆเนี่ยก็ช่วยกัน เพื่อนหมอที่ที่ที่ที่โรงพยาบาลลำพูนแล้วก็ที่เชียงใหม่ก็ช่วยกัน เพื่อนหมอ
ธิพรนะฮะท่านเลขาธิการเนี่ยบอกว่าท่านรองเลขาธิการบอกว่า เลขาที่ท่านบอกว่าสถิติของคนที่ประสบอุบัติเหตุ
เป็นหมอนะอายุเฉลี่ยคุณหมอเนี่ยจะเจ็ดสิบสี่ปีก็อันนี้ก็คือปกติ
แต่ว่าจะเสียชีวิตมากที่สุดคือช่วงก่อนอายุ

เพราะว่าได้มีรถเก๋งทำงานหนักขับรถเกิดอุบัติเหตุเยอะมาก
ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนี่คือคุณหมอรองเลขาธิการเนี่ยบอก เอง โอ้ย มดดำเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ด ใกล้แล้ว นี่ ใกล้แล้วนี่บอกไม่ เกิน สามสิบโอ้ แม่คุณ เข้า วงการ อยู่หกขวบนะแก คือเอาง่ายๆเขาบอกว่าจริงๆแล้วอย่างที่หมอเนี่ยเราต้องยอมรับหมอหมอหมอหมอจะเป็นเวรอย่างหมอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายการเรา ชื่อโป๊ะ แตกนะไม่ใช่โป๊กแตก เกือบไปแล้วเวลา รายการโป๊กแตก ทำงานโอเวอร์โหลด อุ้ยหวาดเสียวมาก หมอเนี่ย จริงๆแล้วก็บอกว่ามันเข้าเวรอย่างหมอเจี๊ยบอย่างเงี้ยสาระอก
ก็ถามไอ้เจ๊ฟละละนาง

เท่าไหร่ ตั้งแต่เที่ยงคืนพี่เที่ยงคืนออกหกโมงเช้าก็วันวันไม่ทำอะไรนะถามคนนู้นคนนี้นี่ถามหมอเจี๊ยบรัตนาย
แล้วก็มาถ่ายละครต่อแล้วถามมัน
นางก็จะแบบมีเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงนางจะเก็บสแปรไปเรื่อย
หมอฉุกเฉินจะต้องสแตนบายอยู่ในห้องไม่ว่าอะไรจะเกิด ขึ้น อ่า ใช่
อย่างถ้าหมอฉุกเฉินคนในวงการบันเทิงอย่างนี้

หมอกล้องเป็นหมอเข้าเวรนะพี่
รักษาเก่งนะ ออกตรวจทุกวัน รักษาหมอกล้องรักษาเก่ง
คุณสนิทกับเขาไหม ไม่ไม่รู้จักว่ามีหมอกล้องเป็นดารา
นางจริงจังมากนางไม่นี่เป็นพัน
ตรีแล้วนะคุณ เดี๋ยวมีหมอฤทธิ์มีหมอฤทธิ์อีก
หมอฤทธิ์จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แต่กรณีนี้นะฮะทุกคนต่างให้กำลังใจเขากันเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าหนึ่งพ่อเขาบอกว่าด้วยความศักดิ์ศรีของเขามีเนี่ย
เขาจะเริ่มจากขายสมบัติเขาก่อน
คือจะขายบ้านที่เขามีอยู่เนี่ยเพราะว่ารอสิ่งหนึ่งคือปฏิหาร
อยากให้ หมายถึงว่าทางกายภาพเนี่ยมันพัฒนาขึ้นในในแง่ที่หมอพูดเนาะ
คราวนี้เขาสิ่งที่เขารอเนี่ยอย่าติดเชื้อ
อาการติดเชื้อเนี่ยมันดีขึ้นแล้วนี่แล้วก็ลดอย่างที่พี่บอก

ออกแล้ววันนี้รอสมองถ้าสมองมันฟื้นขึ้นมาเนี่ย
ก็มันก็ถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดี
ภาพนี้คุณหมอไผ่ก็ผอมลงเยอะเลยเนอะ
ผอมสิ ผอมมากเลยเธอแล้วแล้วเธอว่าที่คุณที่คุณพ่อไม่รับบริจาคเนี่ยโอเคไหม

ยังแบบไม่พร้อมที่บริจาคมั้ง

ชีวิตเนี่ยมันคิดบวกไม่ได้ไหมทำไมชีวิตมันต้องคิดลบตลอดเวลา

ไปว่าเขาเร็วไม่ได้นะระวังจะโดนด่าเป็น เดี๋ยว
รอเรื่องจียอนก่อนของเขามีเรื่อง
จียอนมาขอโทษให้อภัยเด็กด้วยนะ
ให้อภัยอยู่แล้วไม่ได้ โกรธอะไรเนาะ แล้ว
แต่คุณบอกว่าการให้อภัยเนี่ย ที่รุนแรงมากที่ดีที่สุด เป็นการแก้แค้น
น่ากลัวกว่าไหม เรากลับมาเรื่องนี้ไหม
ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งกรณีที่แบบคนไทยเนี่ย
อยากให้มีการเรียรายบริจาคกันมาก
แล้วก็ไม่ไม่คิดอะไรคือพอให้ให้เลย
ให้เลยไม่มาคิดหยุ่มหยิม เหมือนเด็กวิศวะไง
เลยโดนหลอก อ๋ออันนั้นไม่ได้หลอกนะ เหมือนเด็กวิศวะที่สอบเขาได้เงินเรียน
ก็แบบหมายถึงว่าคนบริจาคกันตู้มเดียวสามล้านสามแสนอะไร
เขาต้องขอหยุดอันนั้นก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
อันนี้ไม่ใช่เคสแรกนะเคสเคยมีเคสก่อน

เกาหลีหนึ่งที่สิงคโปร์จำได้ไหมน้องที่ไปเรียนสิงคโปร์
แล้วโดนรถไฟฟ้าเหยียบ
ขาไม่มีเลย จนถึงวันนี้ เป็นอัมพาตไปเลย
พ่อเขาก็เอาเงินที่มีอยู่สู้ศาลนะ
แล้วก็รู้สึกเบื้องต้นเนี่ยแพ้
ใช่ครั้งแรกแพ้อยู่ แพ้อยู่แล้วตอนนี้พ่อเขายังจะสู้ต่อ
อันนั้นก็ไม่เคยเรียกรับบริจาค
เวลาถ้าสมมุติคุณเจอเด็กคนนั้นที่ไม่มีขา
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะร่างกายหนูยังอยู่ครบ

อ่านอะไรที่เกี่ยวกับที่เธอพูดแล้วแบบเออ
อย่างที่บอกว่าน้องมีนที่ไปน็อกที่เกาหลี

แถมว่าครอบครัวน้องที่ไม่ยอมปิดรับบริจาคด้วย
คือหมายถึงว่าบางคนเขารับบริจาคไม่มีคำว่าปิด
บางคนที่เขารับบริจาคกันในประเทศไทย
วิทย์วะไงขอปิดไม่รับแล้ว

คือได้ค่าเล่าเรียนพอแล้วจนจบ
คนไทยใจดีสรุปแล้ว
แต่บริจาคอะไรคิดกันนิดนึง ใช่

ก็เรียกมาดูว่าจนจริงไหมมันใส่นาฬิกาแพงกว่าฉันอีก

เอาอย่างนี้ก็สรุปแล้วนะวันนี้

คนที่ลำบากกว่าเขามีอีกเยอะ นี่
เขาพูดคำนี้คำเดียวเนี่ยมันน่าจะแบบว่าเป็นคำตอบด้วยแล้วว่าคนไทยวันนี้
ถ้าสมมุติคนไทยมีจิตใต้สำนึกช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน

เรามีเยอะ แต่คิดกันนิดนึงนะบริจาคบริจาคไป
ก่อนจะปิดเบรกนะคะไปดูความแซ่บของงานสุดปัง

มาบอกเลยว่าเลิศเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ
โดยเชนธนาลิมปะยารยะ ประธานกรรมการบริหาร
และเจมส์กานิกา ลิมปะยาระยะ จัดงานใหญ่ประจำปี
ซึ่งนอกจากจะมีศิลปินเข้าร่วมงานคับคั่ง
ยังมีกิจกรรมพิเศษแจกของรางวัลสุดเซอร์ไพรส์
ก็จะเป็นการตอกย้ำจุดยืนของเรานะครับ
เราเป็นตัวจริงในวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทยนะครับ
ก็จะเป็นช็อปที่รวมความงามในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ที่จะมีโปรโมชั่นตลอดไปเลยนะฮะ

โดยสินค้าเนี่ยผลิตที่ต่างประเทศนะครับ
แล้วก็มีนักวิจัยคอยดูแลเรื่องคุณภาพตลอด

ว่าไม่ระคายเคืองต่อผิวคนไทยนะครับ
ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ
ที่ตอบโจทย์ความสวยให้คนไทยอย่างปลอดภัยครับ

เรื่องไปถึงเวิร์คพอยต์แล้วค่ะ
ข่าวนี้เรียกได้ว่าสร้างความตกอกตกใจกันอยู่ไม่น้อยนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ในโลกออนไลน์เนี่ย เหรอ ตกใจเลย

ประชาชนคนอื่นเขา ตกใจ เฮ้ยเขาตกใจเขาตกใจ ไม่มีใครรู้มาก่อน เหรอ

เหมือนกับรู้สิ ตุ๊กกี้ต้องรู้สิ ไม่รู้ไม่ได้

ถ้าสมมุติจะเล่นแบบผู้รากภาคดีหน่อยก็ต้องเป็นสามีของตุ๊กกี้ไปแล้วเนี่ย

เพจชื่อดังอย่างแหม่มโพดำได้โพสต์ความข้อความแฉสามีของตลกสาวนะฮะ
โดยบอกว่าตนเองเป็นลูกของแฟนดาราตลกชื่อดัง
แล้วก็ได้เงินเดือนเดือนละ สามพัน บาท

ตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีแล้วก็ยังให้เงินเดือนเดือนละ สามพัน บาทอยู่เช่นเดิม
ทางด้านแม่ก็ติดต่อขอเงินเพิ่มแต่ก็ถูกเมินโดยไม่มีท่าทีจะเพิ่มให้
พอมาวันนี้ทักไปคุยกับสามีตลกชื่อดังคนนั้นอีก
ก็โดนบล็อกนางบล็อกเลยค่ะบล็อกเฟซบุ๊คส่วนตนเองเนี่ย
แค่อยากจะเรียกร้องค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
จากนั้นนะฮะทางเพจดังก็ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ว่า
สามีของตลกชื่อดังเนี่ยมีแฮชแท็กด้วย
ตลกดังบอบอใช้ชีวิตหรูหราแฮชแท็กอีก
แต่ทิ้งลูกกับเมียเก่าให้เผชิญชีวิตยังไม่จบ
เจียดให้แค่เดือนละ สามพัน บาทแฮชแท็กอีก
แชทไปบล็อกทุกช่องทางในการติดต่อได้หมดเลย
นี่คือ แล้วก็มีการเขียนว่าน้ำตาตกใน
ถ้าไม่พร้อมมีบุตรโปรดแดกยาคุม
เปิดกินยาคุมนะฮะหรือใส่ถุงยางเถอะค่ะ
เด็กเกิดมาแล้วต้องการความรักเสมอ
ต่อให้จะมีเมียใหม่หรือครอบครัวใหม่ลูกก็คือลูก
นี่ลองติดต่อทักไปเองในเฟสก็ถูกบล็อกภายในห้าวินาที
มดดำเขาบอกคำไม่สุภาพพี่มดช่วยข้ามคำนั้นไปนะ
ค่ะ น้องมันอ่านหมดแล้วค่ะ

หลังจากนั้นกระแสเนี่ยเริ่มแรงขึ้นเรื่อย
ทำให้บูบูเนี่ยถูกถล่มยับเลยในโลกออนไลน์นะครับอืม
ว่าไม่ส่งเสียเลี้ยงดูลูกบ้างล่ะ
แต่กลับใช้ชีวิตหรูหลากินเที่ยวต่างประเทศ

ล่าสุด นางคณิตถาเนี่ยได้มาเปิดใจกับ

ชนิษฐาได้เปิดใจกับไทยรัฐ

ขอบอกนายบีนี่เป็นนามสมมุติของเด็กน้อยนะครับ

เด็กชายบีเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้า
ก็เกิดที่โรงพยาบาลในกรุงเทพนี่แหละ
แล้วก็มารดาเนี่ยก็

เขาบอกว่าใส่ชื่อใส่ชื่อบูบูไว้ว่าเป็นบิดา
เรามีเสียงของเด็กให้ฟังด้วยแต่อาจจะไม่เห็นหน้านะ

ผมเนี่ยไปทำบัตรประชาชนครับ
แล้วก็พอทีนี้ก็เห็นว่า
ในชื่อครับมันไม่ใช่ชื่อพ่อคนปัจจุบัน

แม่ก็เลยรู้ว่าพ่อคนนั้นก็คือพ่อจริง
ช่วงหลังๆเนี่ยทางคุณแม่ก็มีเอ่
ภาระหนี้สินที่ว่ามันมากขึ้น

แต่ตัวเองไม่ได้ติดต่อแบบสื่อ

คือสอบถามไปที่ส่วนตัว ครับ

รู้สึกว่าอยากจะติดต่อพ่อให้ได้
เลยใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
ในการติดต่อไม่ได้มีเจตนาจะ เสื่อมเสียชื่อเสียง
หรือว่าทำร้ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
อยากเจอครับอยากเจอพ่อสักครั้ง
อยากคุยสักครั้งหนึ่งครับ

ไม่อยากให้สื่อมวลชนไปโจมตีบูบูกับตุ๊กกี้
เพราะต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่กันหมดแล้ว
และตนก็ได้เก็บความลับนี้มาโดยตลอด
เผยต่อไปว่าสมัยช่วงที่วัยรุ่นประมาณ สิบเจ็ด

ที่กรุงเทพซึ่งเป็นบ้านของครอบครัวตน

ถูกจนเมื่อลูกชายอายุได้สองขวบเนี่ย

แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
โดยยึดอาชีพขายเสื้อผ้าขายปลาในตลาดหลังสวนแหละ

จนกระทั่งเมื่อลูกไปทำบัตรประชาชน

เมื่อลูกชายทราบว่าเด็กก็ไม่รู้ว่าบูบูคือพ่อนะ

ว่าใบบัวบู้ชื่อกำธรโพน้ำคำ

แล้วก็ ก็กรุณารู้ไว้ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่บางครั้งได้มีโอกาสเจอบูบูบ้าง ก็ยังไม่รู้อยู่ดี
แต่ส่วนใหญ่จะติดต่อผ่านเลขาของบูบูเพื่อขอความ

เกี่ยวกับเรื่องเรียนของเด็กลูกชายแล้วก็บูบูเอง
นี่เขาจะให้ไปฟังนะมีใช่ไหมมีเสียงไม่มีเสียง
แต่เขาล่าสุดเนี่ยเขาโทรไปสัมภาษณ์ตุ๊กกี้

ลอนดอนกำลังสร้างวัดก็บอกว่ามีอะไรให้ถามบูบู
เพราะว่าเรื่องนี้เขาคุยกับบุ๊กทุกอย่างเขาแต่งงานกันมาสิบสามปี
อยู่กันมาสิบสามปีแล้ว แล้วก็แต่เพิ่งแต่งงานกันนะ อืม
ทางด้านบูบูก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับ
ตนรับผิดชอบลูกมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้พูด
ลูกชายก็คือลูกชายตนจริง
เรื่องที่เกิดเนี่ยตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกเนี่ย
เป็นเรื่องของอดีตตนไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้เต็มที่แล้ว
แล้วก็จะรับผิดชอบเด็กคนนี้อยู่แล้วเมื่อวันที่สี่เมษายนเนี่ย
บู้ระบุอีกว่าตนได้ตกลงเรื่องเรื่องการส่งเสีย ค่าเลี้ยงดูเขาไปให้
เมื่อเด็กบอกว่าเป็นลูกของตนก็ให้ติดต่อจริง
แล้วเด็กไปไปใช้สื่อนี้ต่อ
คนก็ไปถามว่าจริงไหมเวลาที่เขาติดต่อมา
ไปบล็อกเฟซบุ๊คเขาบอกว่า เพราะมีคน inbox มาเยอะ นะ เออ อ๋อ
ทั้งคนรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักตนก็ซีเรียส
ที่จะพูดคุยกับใครในแชทเพราะตนค่อนข้างจะไม่สะดวกนะ หมดเวลาอืม
ไม่ได้วิเคราะห์แยก เดี๋ยวบูบูกลับมาจากรอนดอนก็คงจะมา
อยู่ ไม่ได้ไปด้วยกันหรือเขายังถ่ายรูปคู่กันที่ บูบูเดี๋ยว
แถลงข่าว อยู่เวิร์คพอยต์ ตุ๊กกี้ไปทำไม่ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ไปคนเดียวไปสร้าง ไม่ใช่ เหรอ ดูดีๆนะ บูบูไม่ได้ไป
มาพบกันใหม่มาพบกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้ขอมาอยู่ด้วย

ขอมาแจมด้วยนะ คุณลุงกับคุณคุณตาคุณยายคุณยายเขา

มาแล้ว ไม่มา คุณเหมียวไม่มาเหรอพรุ่งนี้ อ๋อเหรอพรุ่งนี้ขออาศัยอยู่ด้วยนะ อ้าวคิดวิเคราะห์